เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนในคู่กัดสะบัด
ข่าว

หลังจากไปสนุกสนานในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมา

ผมชนะคุณชิสาและคุณสุพัสรา

ตรุษจีนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นเป็น
ทีของดิฉันแล้ว อะไรสักอย่าง อ๋อ

ก็เลยเรียกความสดชื่นไม่มีอะไร เรียกพลัง โอ้โห กันไป

ข่าวสารที่ต้องติดตามกันด้วย
อะเรื่องที่อยากจะให้คุณผู้ชมติดตามก็คือข่าว

นอกจากเช็คสภาพอากาศกับพี่ดาวในรู้ก่อน

ว่าแต่ละเรื่องที่ได้ยินมาจริงหรือเปล่า

มันมีข่าวลืมมาว่าจะมีพายุในประเทศไทย
เรื่องนี้บอกให้ชัดตรงนี้เลยว่าไม่จริงค่ะ
อะแม้ว่าช่วงนี้สภาพอากาศจะแปรปรวน

แต่มันไม่ได้มีเรื่องพายุใหญ่นะ
อย่างนี้ค่ะคุณชนะพี่ดาว
มีคลิปบอกว่าจะมีพายุใหญ่เตรียมถล่มไทย
ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะคะ

วันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามมกราคมอุณหภูมิจะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย
ส่วนวันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกมกราคม
กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยอุณหภูมิจะลดลงหนึ่งถึงสามองศา
หลังจากคลิปนี้ค่ะได้เผยแพร่ออกมา
ก็มีประชาชนตกอกตกใจนะ
ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมก็ได้ตรวจสอบ
ข้อเท็จจริงกับทางกรมอุตุนิยมวิทยาแล้ว

บอกเลยนะคะว่าไม่จริงค่ะไม่ได้มีพายุใหญ่นะ

บอกว่าจะมีฝนตกหนักบริเวณภาคใต้
และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย
มีผลช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้ามกราคม
ดังนั้นถ้าใครเนี่ยสงสัยว่า

แนะนำว่าเข้าไปดูในแหล่งข้อมูลที่ถูกต้อง
ของทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็คือเว็บไซต์
รวมถึงคอร์เซ็นเตอร์หนึ่งหนึ่งแปดสองจะดีกว่านะคะ
หรือว่ารู้ก่อนร้อนหนาวข่าวเช้าไง

รึ่งอะค่ะ แล้วก็จะได้รู้ เรื่องสภาพอากาศตีห้าครึ่งใช่ไหม

เสิร์ชเข้าไปรู้ก่อนร้อนหนาวเด้งเข้ามารู้เลยข่าวไหนข่าวปลอมข่าวไหนข่าวจริง

ข่าวที่ว่าขึ้นราคา
ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วน้ำมันก็เพิ่งขึ้นใช่ไหม
คราวนี้น้ำตาลขึ้นราคาแล้วครับ
เฮ้ย สายหวานอย่างผมใจคอไม่ค่อยดี

กระทรวงอุตสาหกรรมเขาออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้มีการปรับราคาน้ำตาลทรายหน้าโรงงานขึ้นอีกกิโลกรัมละหนึ่งบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์
เหตุผลที่ต้องปรับขึ้นเขาบอกว่าต้นทุน
ต้นทุนมันสูงขึ้นไงเรื่องของต้นทุนการเพาะปลูกแล้วก็การผลิตนะฮะ
ส่งผลให้น้ำตาลสายขาวธรรมดาหน้าโรงงานจากเดิมอยู่ที่
กิโลกรัมละสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์
ปรับขึ้นเป็นกิโลกรัมละสิบเก้าบาท
จำง่ายอีกบาทเดียวก็ยี่สิบแล้ว
น้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์นะฮะจากกิโลกรัมละสิบแปดบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับ
ก็ปรับเป็นกิโลกรัมละยี่สิบบาทก็ว่ากันไปเรื่อง
ของน้ำตาลทรายนะมันจะมีแต่ละเกรดที่แตกต่างกันเนาะ
เขาบอกว่าจะมีผลตั้งแต่วันที่ยี่สิบมกราคมที่ผ่านมานี่เอง
ซึ่งแน่นอนฮะมันจะต้องส่งผลกระทบกับพวกอาหารที่ใช้น้ำตาล

เค้กไหม ขนมหวานไหมแทบทุกอย่างเลย
ชานมไข่มุกที่คุณชอบกินน่ะ
ใช่ไหมกาโฟงกาแฟอะไรต่างมันต้องปรับขึ้น
ถ้าไม่ใช้น้ำตาล เราจะใช้อะไรดี
มันยากมากที่จะหาสิ่งแทน
บางคนอาจจะบอกว่าเป็นพวกย่าหวาน อะไรนะ
พูดได้ครั้งเดียว มันจะไม่เหมือนเดิม มันไม่เหมือนเดิม
มีมากมายแหละแต่ผมว่าให้มองในมุมที่ดี
มองในแง่ที่ดีนี่คือโอกาสที่เราจะงดหวานแล้ว

ใช่ไหมถ้าเรากินหวานมากไปโรคภัยมันถามหา

งานวิจัยต่างประเทศเขาบอกว่าน้ำตาลเกือบจะเป็นยาพิษแล้วค่ะ
ถ้ามันมากเกินไปนะไม่ใช่หมายความว่าโอ๊ยไม่หวานเลยชีวิตนี้ขมขืน
ไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่ถ้าควบคุมปริมาณให้มันพอดี
และเห็นราคาขึ้นแบบนี้เป็นไปได้ลองดูครับคุณผู้ชมฮะ
ลดความหวานในการประกอบอาหารของคุณผู้ชมดู
เออนะก็มองวิกฤตให้เป็นโอกาสมองการขึ้นราคาให้เป็นเรื่องดีไปละกันค่ะ
ความดันเบาหวานจะไม่ถามหานะคะเหมือนคนบางคนนะคะ
เขาร้อนตัว เหมือนแล้วเขารู้ตัวด้วย เขาร้อน อ่าทีนี้พาคุณผู้ชมไปรักษากันบ้างนะคะ
เจ็บป่วยหนักถึงขั้นผ่าตัดแต่คุณหมอรายนี้เป็นคุณหมอเป็นแพทย์แผนโบราณ
เขาบอกว่าผ่าตัดต้องใช้มีดใช่ไหมไม่ต้องใช้มีดค่ะใช้วิธีเป่าคาถาค่ะ
โอ้โห ทำได้เหรอ ได้ไปดูค่ะ
ข้างในแทบจะหล่นหมดเลย

ฝากหัวใจหนูเลย

โอ้ย
หวนโหยหวนขนาดนี้เป็นอะไรล่ะคะป้า

เออเอาแต่ยืนยันว่า
ไม่ได้เป็นเพราะว่าลงมีดหมอจนเกิดความเจ็บปวดอะไรนะ

เพราะว่าเป็นเขาเขาบอกว่าเป็นความรู้สึกที่พิษร้ายหรือว่าโรคร้ายเนี่ยมันกำลังจะออกจากตัวไปไว้อย่างนั้น
ที่คุณหมอที่ทำพิธีผ่าตัด
ท่าทีท่าทางนะไม่ใช่ผ่าตัดจริงนะ

ชื่อว่าคุณหมอพิสิทธิ์ขุนทราวระ
ขุนจิตราวรพาณิชย์ ครับ
เป็นหมอแพทย์แผนไทยโบราณกำลังร่ายคาถาผ่าตัด

เอาเอาวิชาออกจากร่างกายค่ะ
หลังจากเชื่อว่าคุณยายท่านนี้ถูกคุณสัยลักษณะลมเพลมพัดทำให้มนต์ดำเข้าสู่ร่างกายจนเกิดอาการประหลาด
อาการประหลาดของคุณยายเนี่ยบอกว่าลักษณะหายใจไม่ออกเหมือน อะไรมีอะไรมารัดคอ ท้องแข็งอืมอืม
และช่วงที่ทำพิธีเนี่ยคุณจะเห็นว่าคุณยายเนี่ยกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดคล้ายกับโดนมีดผ่าตัด

ที่คุณหมอถือลากไปลากมานะ
สรุปไม่ใช่มีดนะคะเป็นแค่แท่นทองเหลือง
แล้วคุณหมอก็ทำทีทำท่าผ่าตัดแล้วก็ไล่คาถาไปด้วยไง
ทีนี้คุณหมอบอกว่าหลังจากที่ไร่คาถาอาคมใช้แท่งทองเหลืองผ่าตัดเอาของเสียออกจากท้องแล้วเนี่ย
คุณหมอบอกว่ามันมีก้อนสีดำนะอยู่ในท้องอะ
มีหนังวัวหนังควายผ้ายางและเชือกมนต์ดำ เข้าไปได้ไง
มีคนเสกเข้าท้องผู้หญิงคนนี้
นอกจากนี้ค่ะคุณหมอยังทำท่าตัดเชือก สุดท้ายแล้ว
นี่เดี๋ยวจะตัดเชือกบอกว่ามีเชือกที่เป็นเชือกดำอะเชือกมนต์ดำอะรัดคอผู้หญิงคนนี้
ย้ำว่าโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ
คุณหมอระบุเอาไว้ว่านี่เป็นแค่กรณีศึกษา
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพราะปกติแล้วคุณหมอพิสิทธิ
เขาก็มีอย่างอื่นทำนะเขาจัดกระดูก
รักษาอาการอำมพลึกอำมภาษณ์
เป็นหมอแผนโบราณปกตินี่แหละ ใช่
อาจจะต้องให้ความเป็นธรรมคุณหมอเขาในลักษณะอย่างนี้ว่า
ก่อนที่เขาจะทำการรักษาเนี่ยคุณสุภาษาราคุณชิสา
มันจะมีเรื่องของการรักษาทางใจ
การท่องคาถานู่นนี่นั่นเนี่ยมันเหมือนกับ
ถ้าผู้ป่วยนะเขามีความเชื่อด้านนี้
แล้วคุณหมอเขามีการไล่คาถาอะไรแบบนี้
ผู้ป่วยคนนั้นเขามีความเชื่อทางใจอยู่แล้ว

ใช่ใจดีใจหายเดี๋ยวกายก็จะหายตามคุณค่ะ
แต่นี่คือคุณหมอพิสิทธิ์ที่มีอาชีพตามปกติก็คือ
จัดกระดูกเป็นศาสตร์จีนอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
การรักษาแบบนี้เขาจะมีใบที่แบบว่าเป็นใบ

ที่ยืนยันว่าคุณหมอเนี่ยเขารักษาแบบนี้ได้จริง
อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการรักษาทางการแพทย์นะ
ใครอยากจะไปจัดกระดูกอันนี้ก็ถือว่าแนะนำ

ก็ชื่อดังพอสมควรอยู่ใกล้กรุงเทพนะพี่ดาว
อยู่ปฐุมธานีนี้นะคะเออ
แต่เรื่องของความเชื่อก็ว่ากันไปตามแต่ละบุคคลแล้วกันเนอะ
ส่วนเรื่องนี้ค่ะมาช่วยกันดูมาช่วยกันวิเคราะห์หน่อยว่าเธอคนนี้มีหกนิ้ว
เฮ้ยเดี๋ยว ข้างหนึ่งก็มีห้านี่ไง มีหกนิ้วอะ
ถูกแต่ว่าผู้หญิงคนนี้เขามีหกนิ้วค่ะพี่ดาวแบบในมือเดียวอะ
แล้วมือสวยด้วยใช้งานได้จริงด้วยเป็นยังไงไปดูค่ะ

กลับพลิกมือมาให้ดูเห็นไหม

แล้วหกนิ้วเรียวสวยทุกนิ้วขยับขยับได้ใช้งานได้
เป็นภาพซ้อนเป็นเอฟเฟคอะไรหรือเปล่า?

ไปตัดต่อหรือเปล่าทำเอฟเฟคอะไรไหม

ว่าไง คะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ นิ้วโป้งรู้นิ้วชี้ รู้ นิ้วก้อยรู้ นิ้วกลางอะ นิ้วกลางกับนิ้วนางอันไหนอะ อะ ค่ะ เออ เออเพราะว่ามันไม่มีตัวไหนเป็นตัวกลางแล้ว ถูกไหม เออดูดู เอาดู เออ เอ้ย นี่ เป็นเอองงดิ อันนี้นี่ลองทำให้ดูเอานิ้วกลางกลายเป็นนิ้วคู่ นิ้ว นางหายไปอะไร อะอันนี้คือยังไง เขาโชว์ให้ดูเฉยๆว่าไม่รู้จะใช้ไหนนิ้วไหนเรียกว่า
นิ้วกลาง เห็นไหมบางคนก็พูด เออใช่คุณหมอเขาบอกว่านี่เป็นภาวะนิ้วเกินนะด้านรองศาสตราจารย์ ต้องไปถามหมอแล้วนะ
แพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีหรือหมอหมูอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทร์
โรธบอกว่าภาวะนิ้วเกินมีสองรูปแบบนะคะซึ่งก็คือ
คล้ายกับติ่งเนื้ออ่อนแรงใช้งานไม่ได้แบบนี้ห้อยต่องแต่ง
แนะนำให้ตัดทิ้งไปเลยค่ะและอีกแบบหนึ่งก็คือภาวะนิ้ว
ไปรบกวนอะไรก็ใช้ไปเถอะ ถูกต้องนะคะซึ่งภาวะนิ้วเกินเนี่ยจะเกิดกับนิ้วมือมากกว่านิ้วเท้านะคะ
แล้วก็จะเป็นบริเวณหัวแม่มือหรือว่านิ้วก้อยคืองอกมาทางนิ้วโป้ง
หรือว่านิ้วก้อยแล้วแต่นะคะ
ซึ่งคุณหมอแนะนำอีกว่าถ้าเกิดพบการผิดปกติแบบนี้ตั้งแต่เล็กเนี่ย
ก็ผ่าตัดออกได้เลยตั้งแต่ช่วงอายุ หนึ่งถึงสาม ปีนะคะ
โครงสร้างของมือของนิ้วมันจะได้เติบโตต่อไปอย่างถูกต้อง
ถ้าไม่รู้สึกว่าเป็นปมด้อยก็อะไม่ว่ากันไม่ต้องตัดก็ได้
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเห็นของผู้ปกครองด้วยนะคะ
แต่มันก็พูดยากเหมือนกันเนาะมันก็หลายแง่หลายมุมนะคะ

คุณคิดว่าคุณจะเก็บเอาไว้ไหมอืม
ถ้าเก็บไว้ปุ๊บก็ต้องเดาว่าในอนาคตจะถูกบูลลี่ถูกล้อเลียนไหม
เพราะเด็กบางที เป็นเรื่องของจิตใจไปอีก
ใช่แต่ถ้าหากมองเรื่องของความพิเศษ
ฉันไม่เหมือนใครนี่มันคือเอกลักษณ์ของฉัน
แต่ผมพยายามดูคลิปนี้หลายรอบนะ
เพราะมันดูแบบสวยงามซะละเกิน
มันดูแบบไม่มีความผิดปกติอะไรเลย
แต่ในเมื่อหมอเขาว่าอย่างนี้แล้วคลิปนี้ก็ยังไม่ได้มีการพิสูจน์ว่ามันจริงหรือไม่จริง

เพราะว่าโปรดิวเซอร์โจโจ้ของผม

เขาบอกว่าตัวเขามีตั้งสิบนิ้วเขายังไม่เห็นต้องมาคุยออกทีวีอย่างนี้เลย

มันจะแง่งขิงอะไรหรอ

ใช่แต่ว่าคุยกันขำอย่างนี้นะ
คือเขาโพสต์แบบนี้หลายคลิปแต่คิดว่านะดูจากแอคเคาน์ของเขาน่าจะไม่ใช่มือเขาเอง
เพราะว่าเขาค่อนข้างโพสต์คลิปหลากหลาย
ถ้ามันมีคลิปนิ้วมือนี้อยู่เยอะดังนั้นเนี่ยก็อยากรู้ก็ลองไปตามต่อดูนะ
แล้วถ้ามีข้อมูลเรื่องนี้ชัดเจนยังไงเดี๋ยวเราเล่าสู่กันฟังนะคะ
ส่วนเรื่องนี้มาตามเช็คกันหน่อยแล้วกันก็เป็นประเด็นในโลกโซเชียลอยู่
เรื่องของแม่ค้าแม่ค้าหาเร่นั่นแหละที่ขายตามสถานที่ต่าง
เธอไปขายอยู่ที่ที่หนึ่งที่มันอยู่ข้างถนน
แล้วเหมือนว่าเธอไม่พอใจเพราะว่าถูกรอปภมาไล่ที่อะครับ
ต้องเข้าใจทั้งสองฝ่ายสองมุมกันด้วยนะ

แม่ค้าเขามาขายของอยู่ตรงนี้

แต่จุดที่เขาขายมันเหมือนกับว่าอยู่ริมถนน

มีแบบว่า มีเหล็กกั้น
เอาไว้รั้วเหล็กแบบนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เข้ามาด้านใน
หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าไอ้ถนนตรงนี้มันเป็นถนนส่วนบุคคลหรือเปล่า
ถึงได้มีรอปภมาขอความร่วมมือว่า
ให้แม่ค้าเนี่ยออกไปขายที่อื่นได้ไหม

โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพจดังนะฮะ

ทั้งที่ว่าก็ไม่เคยมีพี่เทศกิจเนี่ยมาบอกให้เธอน่ะ
ขยิบออกไปขายที่อื่นค่ะอะชาวเน็ตนะครับเขาก็มาคอมเมนต์กันเยอะ
แต่เป็นในคอมเมนต์ที่ว่าเอ๊ะเช็คให้ดีก่อนไหม
ว่าตรงนี้มันเป็นที่สาธารณะหรือว่าเป็นที่ส่วนบุคคล
คือถ้ามันเป็นที่ส่วนบุคคลแล้วก็มันก็แน่นอนมันอาจจะต้องมีรอปภงรอปภที่เขาได้รับการจ้างมา
เพื่อให้ดูแลพื้นที่ตรงนี้แล้วเจ้าของที่เขาอาจจะไม่ได้ยินยอม
ให้มีการมาตั้งแผงขายตรงนี้เขาก็เลยบอกให้พี่รอปภเนี่ยมาขอความร่วมมือกับพ่อค้าแม่ค้าตรงนี้
ให้ขยับออกไป อะ แต่ถ้าเกิดมันเป็นที่สาธารณะจะให้ขายได้หรือไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องไปถามเทศกิจผู้ที่รับผิดชอบถูกไหม ค่ะ
ประเด็นมันคือว่าถ้าหากว่าแม่ค้าบอกว่าเทศกิจไม่เคยมายุ่งนั่นหมายความว่าตรงนี้มันน่าจะนะ

น่าจะเป็นที่ที่มีเจ้าของไงเทศกิจเขาไม่เคยมายุ่งไงมีแต่รปภเข้ามาดูแลถูกไหมคุณสุภัสรา
อะแต่อย่างนี้ละกันเดี๋ยวไปตามต่อว่าเรื่องนี้มันยังไงเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอมันเป็นคลิปดังออกไปแม่ค้าเขาไม่พอใจ
แต่บางทีชาวเน็ตเขาดูแล้วมันก็ต้องดูเรื่องของความเหมาะสมกันด้วย

แล้วก็ลักษณะเปิดประเด็นไว้ก่อนเดี๋ยวเช็คให้อีกทีนะคะ
เอาทีนี้พาคุณผู้ชมนะคะไปดูคนแจกกล้วยในท้องถนน

ผลไม้เหรอ ไม่เอา คุณอยากไปรับไหมล่ะ ทำไมให้กล้วยนะ
เดี๋ยวจะให้ดูคลิปก่อนว่าอยากไปรับไหมนะคะ
คือคลิปนี้เป็นลักษณะของปัญหาบนท้องถนน
คนขี่รถจักรยานยนต์แจกกล้วยให้กับคนขับรถเก๋ง

คนขับรถเก๋งเขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ

เอาไหมรับไหม
ไม่รับหรอกครับแต่เราต้องดูดเสียงไว้ก่อนนะสุพัสรา

เป็นการเปรียบเทียบเปรียบเปลย

เขาก็ไม่ได้แจกแอปเปิ้ลส้มมะละกออะไรทั้งนั้นแหละค่ะ

และนอกจากนี้ค่ะมีตะโกนด่ามีถีบประตูรถจนบุบเลยนะ

ใช่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวรามอินทรา
แถวบ้านคุณสุภาษาลานี่ เออบ้านคุณด้วยแหละ
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายเขาแจ้งความกับตำรวจไว้แล้วนะคะ
ก็เลยต้องลงไปตรวจสอบซิว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
ไปคุยกับเจ้าของคลิปนะคะเป็นคนขับรถเก่งชื่อว่าคุณวิศนุเอี่ยมสุก

คุณวิศนุนอกจากคุยกับทีมข่าวแล้ว
พาไปดูรอย บุบตรงประตูรถ เก๋งคันนี้สี แดงๆคันนี้ค่ะ ปีหกอะอืม ครับ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุก็ขับรถเก๋งมาตามปกตินะตามถนนรามอินทรานี่แหละจะไปสวนสยาม
คือเขายืนยันว่าเขาขับมาปกติเลย และหลังจากนั้นพอถึงจุดเกิดเหตุ
จู่ผู้ชายคนนี้ค่ะขี่มอเตอร์ไซค์มามาในคลิปเลย

แล้วตะโกนท้าทายนะคะคือคำพูดท้าทายอะ
ไม่ใช่ดิฉันไม่ได้คุยกับคุณดิฉันดิฉันอ่านตามสิ่งที่เขาพูด คำนั้นเดี๋ยวไปพูด มันน่ากลัวไงฟังแล้วมันน่ากลัว
กันนอกสตู เอาเอาต่อต่อทีนี้หลังจากที่เขาตะโกนแบบนี้แล้วเขาเข้ามานะประชิดตัว
กระชากประตูรถคนขับรถเก๋งงงเลยเพราะว่าตอนนั้นเขาบอกว่าเขาขับอยู่เขาไม่เห็นมอเตอร์ไซคันนี้เลย
แล้วจะไปมองหน้าตอนไหนตัวเขาเองไม่อยากปะทะพยายามขับหนีค่ะ
แต่รถจักรยานยนต์คันนี้ก็ขับตามอีก
แล้วประกบด้านซ้ายถีบประตูทีนี้แล้วก็หลบหนีไป

ใช่แต่ผมยังไม่เห็น
ขับรถอยู่เลนตัวเองปกติ
ยังไม่เห็นมาเห็นอีกทีก็ตอนเขาอยู่ข้างหน้าแล้วก็
แซงซ้ายขึ้นมาอีกรถติดไฟแดงอีก

ครับ ลงมาสิ มองดูทำไมแน่จริงลงมา
ถีบรถกระโดดถีบ ผมก็เลยอัดคลิป ล่าสุดยังไงบ้างครับคุณสุ ภาษรา เอา ล่าสุดหลังจากแจ้งความนะคะ ที่สนบางชัน ทางตำรวจเองเอาทะเบียน อืม
คันนี้ไปตรวจสอบ เอ้าไม่เจอข้อมูล น่าจะเป็นทะเบียนปลอมไปอีก อ้าวทีนี้ตำรวจกำลังหาเบาะแสนะคะคาดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่นั่นแหละ ถ้าใครมีเบาะแสดูคลิปคลิปนี้แล้วนะคะ ติดต่อมาได้ที่สน.เออ เฮ้ย อ้าวเดี๋ยวเจออีกข้อหานะเนี่ย อืม อืม บางชันค่ะเพื่อ จะได้ติดตาม้ ตัวง่ายขึ้น โอ

ถูกไหมแล้วถ้าคนที่เขาขับมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ในคลิป
อยากจะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็มาได้นะ
ได้ จะมาให้ข้อมูลต่อที่ไทยรัฐก็
เดี๋ยวเราประสานกับทางตำรวจสนบังชันให้

ค่ะคือตอนนี้เรานำเสนอแค่ฝั่งมุมมองของคนขับรถเก่งใช่ไหม

แล้วตามตัวไม่เจอไงคะเราก็อยากได้ข้อมูลค่ะ
แต่ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะแหมทรงอย่างแบดเลยในคลิปอะ
ตรงหนังแบดระวังจะไปแซดที่โรงพัก
โอ้เนี่ยเรื่องราวบนท้องถนนเนอะ
มีเรื่องให้ปวดหัวกันตลอดเลยเหมือนรถคันนี้เหมือนกันค่ะ
มีเก๋งคันหนึ่งนะคะขับตามรถมอเตอร์ไซค์มาดี
จู่เนี่ยแซงขวาขึ้นมาแล้วก็ไปเบียดรถมอเตอร์ไซค์ล้ม

เนี่ย คุณเอ้าดูดูภาพจากกล้องหน้ารถอีกครั้งหนึ่ง

อเตอร์ไซค์เขาก็ขับของเขาสัก พักเก๋งแซงซ้ายอะ อ่า
ผิดแล้วนะแซงซ้ายแล้วแทงแซงทางแคบด้วยนะ
เปิดช่องใหม่ด้วย เออเปิดช่องเองนะ อืมเปิดช่องเองด้วย
เนี่ยค่ะแซงเบียดแซงมาปุ๊บอ้าวออกขวาจะแซงมอเตอร์ไซค์
แต่เหมือนกับแซงไม่พ้นไปสะกิดมอเตอร์ไซค์ปุ้ย
แล้วไปเลยอย่างไวมอเตอร์ไซค์ล้มเท้งเต้งกลางถนนนะคะ
เห็นอย่างนี้โอ้โหคุณค่ะไม่ดีเลยไม่ดีเลย
เหตุการณ์นี้บริเวณถนนวิภาวดีรังสิตก่อนถึงแยกหลักสี่นะคะ
เส้นทางมุ่งหน้าไปดอนเมืองอะค่ะผู้ที่บาดเจ็บนี่นะคะ
เขานำคลิปนี้มาโพสต์ลงเฟซบุ๊คส่วนตัวตามหารถยนต์
โตโยต้าวีออสสีบรอนซ์ทองทะเบียนคอระคังชเชอสองเจ็ดเจ็ดห้ากรุงเทพ
บอกอยากให้เจ้าของรถเนี่ยมารับผิดชอบหน่อยนะคะเพราะชนแล้วหนีเนี่ยมันยังไงนะคะ
เพราะเจ้าของคลิปเนี่ยผู้บาดเจ็บเขาแจ้งความแล้วนะคะ
แจ้งความแล้วแต่ยังติดตามตัวคนก่อเหตุไม่ได้
แล้วตอนนี้อาการเขาบาดเจ็บคือกระดูกหัวแม่เท้า
แล้วก็อยากจะให้ผู้ก่อเหตุมารับผิดชอบนะคะ
เรื่องผิดถูกเดี๋ยวก็ว่ากันโดยทางเจ้าหน้าที่
แต่อย่างแรกคือในเมื่อมันมีการสะกิดหรือมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเป็นเหตุหนึ่ง
ทำให้เขาเกิดอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ล้มแบบนี้

ไม่งั้นมันจะโดนข้อหาชนแล้วหนี

ชาวบ้านเขาร่วมด้วยช่วยกันจับพวกถ้ำมอง
แอบมองผู้หญิงในห้องน้ำ
โอ้โหพอจับได้ร้องเลยร้องเงี้ยครับ
ให้ฟังหน่อยเดี๋ยวได้ไปเป็นหลักฐานไว้ ผมจะเข้าห้องน้ำ ก็ผมเมียเข้าห้องน้ำอยู่ ผมนั่งในรถแล้วได้พักหนึ่งเมียผมกรี๊ด ผมก็วิ่งไปดูปุ๊บไอ้นี่วิ่งออกมา ถอดรองเท้ารองเท้าไม่ใส่ถอดรองเท้าวิ่งวิ่งหนีออกมา ครับครับอ๋ออันนี้วิ่งออกมา พอดี โอเค ไม่มีอะไร ใจพี่ไม่ทำอะไร ไม่วิ่งหนีแล้ว ใส่รองเท้าแตะวิ่งออกมา ถ้าไม่ทำผิดเราจะวิ่งหนีทำไม แล้วห้องน้ำมันสูงเมียกูกรี๊ดเห็นมึงแล้วมึงบอกไม่ได้ปีนแล้วเมียกูเห็นมึงได้ไง เขา ไม่ผมไม่ได้ทำจริงๆ เขาไม่ นี่ไงจับเอาไว้

ใคร ผัวเขาครับ เนี่ยฮะก็เขาพูดเองในคลิปนะถ้าคุณไม่ได้ทำ มามอง โอ้ย
เมียผมทำไมแล้วคุณไม่ได้ทำคุณวิ่งหนีมาทำไม ผัวเขาตามมาล็อกคอได้แบบ

พลเมืองดีอีกคนนึงที่ตามมาจับได้ฮะ

คือปีนห้องน้ำหญิงในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ในซอยเพชรเกษมหนึ่งร้อยสองเขต

เรื่องของเรื่องนะครับชาวบ้านเขาเห็นนายรังเนี่ยวิ่งหนีออกมาจากปั๊ม
แล้วก็ไปทาง พยายามวิ่งหนีเข้าไปในซอย
แล้วเนี่ยสุดท้ายยังไงรู้ไหมไปโดนรถชนด้วย
เขาแบบวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตเลยอะ แต่ชนแล้วยังไงต่อก็ยังพอจะวิ่งได้อะ
เนี่ยฮะแล้วคนนี้คือผู้หญิงผู้เสียหายเธอบอกว่าเธอเห็นจริง
เห็นเหมือนเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเธอบอกเธอเห็นแววตาชัดเจน
ที่มันแบบว่าเป็นห้องน้ำที่อยู่ติดกัน

แล้วโผล่หัวมาเห็นตาด้วยเธอเล่าอย่างนั้นนะ
ก็เลยกรี๊ดออกมาแล้วสุดท้ายพลเมืองดีก็ช่วยกันจับเอาไว้ได้
พร้อมกับแฟนของผู้เสียหายนั่นแหละ
แล้วเมื่อตำรวจมาก็เตรียมเลยพานายคนนี้ไปเลย
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องพูดคุยกันก่อนว่า
ทำจริงหรือไม่จริงอะแต่เรื่องของเรื่องนะครับ
ตัวผู้หญิงผู้เสียหายเนี่ยยืนยันว่ายังไงก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะว่า
เจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้โอ้โหขวัญนี้ดีฟอร์ดแล้วนี่ดูห้องน้ำ
ลักษณะเป็นอย่างเงี้ย โอ้ อืมเนี่ยคุณผู้หญิงทั้งหลายก่อนเขา

ที่คาดว่านายหลังน่ะตอนปีนขึ้นไปมือมันจะป่ายขึ้นไปตรงนั้นใช่ไหม

มือนะถ้างั้นนะ หลักฐานสุดท้ายก็จับได้แล้วแหละ
สำเร็จนะครับบางทีอย่างที่คุณสุภาษาราพูดก็ถูก
ก่อนเข้าห้องน้ำมันต้องสอดส่องก่อนนะบางครั้งบางครา
มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังอย่างนี้เลย
มาชีวิตมันก็ต้องป้องกันตัวเองให้ได้มากที่สุด
กลางวันแสกด้วยฮะ เนี่ยค่ะ
ก็ต้องอาศัยความระมัดระวังของตัวเองเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะท่านใดที่มีเพื่อนที่เป็นพ่อลูกอ่อนบ้าง
แล้วคุณคิดอยากจะชวนเขาไปเที่ยว
บอกก่อนว่าคุณจะต้องทำแบบนี้ด้วย
เพื่อที่จะได้ชวนพ่อเขาไปดื่มไปเที่ยวไปกินกันอย่างสบายใจ

เด็กหลับลูกหลับปุ๊บพ่อไปเที่ยวได้ไง

ถูกไหมต่อให้แต่งงานมีลูกมีเต้าแล้วอะ
ก็ไม่เป็นอุปสรรคยังคงไปเที่ยวด้วยกันได้
แถมยังช่วยกล่อมลูกนอนอีกต่างหาก
หนูน้อยคนนี้ก็น่ารักนะสามัคคีคือพลัง
ก็ถือว่าเป็นคลิปที่น่ารักของเพื่อนฝูงเอามาให้ดูกันนะ
เผื่อว่าใครอยากจะชวนพ่อลูกอ่อนไปเที่ยวคุณ
จะได้ต้องรู้ว่าต้องทำอย่างไร

และเรื่องราวของของกินรอบกรุงวันนี้
เดี๋ยวจะพาไปทานขนมจีบแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหลอด
แล้วมันจะดีไหมถ้าสองอย่างนี้มารวมกัน
แล้วผสมไปด้วยกากหมูเจียว

สบัดรอบกรุง ผมจะบอกให้สอง

ทีมงานไทยรัฐทั้งหลายดูแล้วถ้าอยากจะไปกินแล้วก็หลังออฟฟิศไทยรัฐมีนะ
ผู้ชมครับนี่คือร้านลับย่านบาง
กรวยโอ้ เอาคุณผู้ชมมีโอกาสลองไปทานกันดูไหมใครที่อยู่ย่านนั้นนะครับเขาบอกว่ามีทั้งขนมจีบเป็นจีบหมูนะ นนทบุรี
แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวหลอดด้วย
เขาขายแบบเป็นรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง

แล้วน่าจะขายเป็นประจำอยู่แถวบางกรวยตรงนี้
ของเขามันอยู่ที่กากหมูเจียวนี่แหละ กระเทียมมาเต็มกากหมู
เป็นกากหมูถ้าไม่เป็นกากหมูจะเป็นอะไร แต่ความทีเด็ดของมันก็คือ
เรื่องของเรื่องไอ้น้ำจิ้มที่เป็นน้ำส้มน่ะ อ่าแล้วก็มีเอ่อดำๆนี่ซีอิ๊วดำใช่ไหม ค่ะ
ซีอิ๊วหวานใช่ไหมน่าจะใช่นะซีอิ๊วดำที่แบบหวานอะ
เออผสมเข้ากันอร่อยอย่างดียังไงซะขอขอบคุณภาพนี้จากติ๊กต๊อกของคุณ
ฟุตบอลสไตลี่มากมากเลยนะครับ แล้วคุณบอกว่าให้เอามาผสมกันนี่ได้เมนูใหม่เลยนะ
ถ้าอย่างนั้นเวลาเขาเขียนข้างรถเนี่ยก๋วยเตี๋ยวจีบกับขนมหลอด ก๋วยเตี๋ยวจีบกับขนมหลอด
เตี๋ยวจีบขนม หลอด มีแต่ก๋วยเตี๋ยวหลอดกับขนมจีบ อ๋อ เอาก็บอกให้เอามารวมกันไง
เปลี่ยนไปขายเองใช่ไหมจะพูดคำนั้นใช่ไหม ไปขายเองเออ
โอกาสพาไปกินหน่อยอยากกิน อ๋อ อ้าวทีนี้ไปสานฝันคนอยากบินได้กันหน่อย
หลายคนบอกว่าอุ้ยกำลังพยายามสมัครนักบินอยู่อยากเป็นคนบินได้แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ
ถ้าอายุไม่ถึงกันไปที่บางแสนกันเลยนะคะไปดูบานาน่าบางแสนจะพาคุณบินได้เลย
เอาไปดูในช่วงสะกิดยิ้ม
เฮ้ย
เฮ้ยบินได้จริงด้วย ไม่เคยเห็นแบบนี้เลยอะ
นี่ฉันก็ไม่เคยเห็นเห็นจากคลิปนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหบินขนาดนี้
คงจะถูกใจพี่ตูนแล้วนะ อยากเห็นคนไทยบินได้ เพราะว่า

บินข้ามน้ำข้ามทะเลเลยล่ะ
ผมว่าเขาน่าจะมีมาได้สักพักแล้วแต่เราไม่ค่อยได้มีโอกาสออกไป

ที่เป็นเรือกล้วยแล้วนั่งเรียงกันเป็นแถว
แต่นี่มันเหมือนกับเป็นแพร่กล้วยเลย
แม้แล้วทีนี้ยังไงคะ

ใช่เรือขับเร็วต้องเร็วมันถึงจะบินขึ้นไปได้
คือเขาตั้งใจบินขึ้นท้องฟ้าใช่ไหม
หรือเขาเร็วเกินไปจนมันบินขึ้นไปเอง

เอาเป็นว่าใครเคยไปเล่นนะบอกกันมาหน่อยนะคะ
หรือว่าใครที่อยากเข้าไปคอมเมนต์ถามคำถามอะไรก็เข้าไปดูในติ๊กต๊อกนะคะ

วิ่งว่าววิ่งว่าววิ่งว่าวกลางทะเล

พาไปเที่ยวแน่นอนค่ะโดยเฉพาะการทำบ้านจากดิน
เขาบอกว่าบ้านหลังนี้ไม่ต้องติดแอร์เลยคุณค่ะ
เย็นอยู่เย็นเป็นสุขทั้งปีทั้งชาติ

เดี๋ยวกลับมาติดตามกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
มาค่ะคุณผู้ชมคู่กัดสะบัดข่าวช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูการทำบ้านด้วยดิน

และอยู่คงทนด้วยนะบางคนคิดว่าอุ้ยบ้านนี้ทำด้วยดินเดี๋ยวก็พัง
คุณไม่พังนะคะและแถมอยู่เย็นสบายคนที่เขาสร้างเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องเสียเงินค่าแอร์เลย

และกิจกรรมที่ดิฉันทำนะคะก็คือการสร้างบ้านดินเนี่ยมีเด็กมาร่วมสนุกด้วย

ชุมชนต้องแชร์

เจอดาวที่ไหนสนุกสนานที่นั่นแน่นอน

แต่ว่าที่ชุมชนแห่งนี้
ชื่อเขาก็คือกินมดแดง

มดแดงกัดแข้งกัดขากระเสื้อกัดผ้าอุ้ย

ว่าแต่นัดผู้รู้ไว้ยังไม่มาเลยค่ะ
อยู่ไหนนะ มา

ชอบคอย อาจารย์อาจารย์ไม่
ต้องไป ทีมงาน ทีมงานมาจ่ายตังค์ก่อนกลับมา อาจารย์ก็มา บ่เป็นหยังบ่เป็น
เอาเอาเอาเอา กลับไปถ่าย เอง น้องดาว ทำเสียไปแล้วบอกเป็นหยางดอก
เดี๋ยวอาจารย์ให้ทำบ้านใช้หนี้
เพราะฉะนั้นต้องทำบ้านใช้หนี้หมด

นั้นไปกันเลย ไปเลยค่ะ อุ๊ยอาจารย์

แทม เอาไป

อาจารย์อยากไปเริ่ม

อุ๊ย ดูสิ คุณผู้ชม มีผู้ช

ขั้นตอนนี้ต้องต้องใส่อะไรลงไปในดินบ้างคะเนี่ย
ก็จะมีแกบดิบแกบสุกแล้วก็ทรายค่ะ

เนี่ยย่ำลงไปแล้วยกขาขึ้นมาแล้วเป็นรอยเท้า

แล้วก็ต้องย่ำ ย่ำย่ำย่ำประมาณครึ่งชั่วโมง
ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เหยียบจนได้ที่แล้วไปไหนต่อคะ
ก็ใส่ภาชนะกระแป๋งเลยเอาทำบล็อกดิน
เอาไปฉาบดินไปสร้างกำแพง
ไปเลยแม่อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวไปสร้างบ้านเลย
ต่อไปก็คือการยกพิมพ์ค่ะ

อะดินกับดาว
ไหนสวยกว่ากัน

ยกเลยละค่ะหนึ่งสองสาม

อาจารย์ไม่ไม่ไม่ดีเหรอคะ?
ตามเงินเดือนได้เงินแค่ห้าบาท

โอ้ยใช้ได้แล้ว พอโอ๊ย
อาจารย์ขั้นตอนการก่อต้องเตรียมอะไรบ้างคะ

เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านหลังใหญ่ขนาด ยี่สิบห้า ไร่
อาจารย์ทีนี้ตอนนี้เราได้สามก้อนแล้ว
ตรงนี้ที่อาจารย์บอกว่าให้เว้นไว้หนึ่งเซนเนี่ย

เพื่อที่จะเอาน้ำดินเนี่ยใส่เข้าไป

การโยนแบบนี้ค่ะ

และทีนี้หลังจากที่เราก่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ต้องทำอะไรคะอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ

ใช้มือกับน้ำแล้วก็เลน

หนูทำบ้านเนี่ยชดใช้เจ้ามดแล้ว
ยังต้องกลับไปชดใช้เจ้ามดอยู่อีกไหมเนี่ย

เหมือนไปปั้นมดค่ะ

ฐานปฏิบัติการนี้คือฐานปฏิบัติการ

อาจารย์หนูติดหนี้มดอยู่อะ

หนูดาวทำไม่ได้เอาอู๊ดก่อน
อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์
ตบมือให้ตัวเองหน่อยน้องหมู
แล้ว
กันเลยนะพวกเธอได้ยินให้มีความสุขเลยพี่
ดาวก็มีความสุขค่ะหลังจากที่ได้มาเรียนรู้
เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ดินทำบ้านได้ด้วย
แล้วก็ทำของใช้ในบ้านแบบนี้ได้ด้วย
แต่ว่าอยู่ชุมชนนี้ไม่ได้มีแค่นี้หรอกค่ะ
ยังมีทรัพยากรธรรมชาติอื่น
ที่เอามาสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีก

ลาถูกกับพ่อ ไป คุณลุงเป็นอะไรคะเนี่ย?

นอกจากวันนี้จะพาเรียนรู้เกี่ยวกับบ้านดินต่าง
แล้วเนี่ยพรุ่งนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับต้นไผ่ค่ะ

บอกเลยว่าเดี๋ยวมาติดตามกันกับพี่ดาวด้วยนะคะ

ใครที่อยากจะติดตามเจ้าห่านตัวนี้

ห่านตัวนี้มันมาทำอะไร
ถึงขั้นเจ้าของต้องโวยเลยค่ะ

คู่กัดสะบัดข่าว

ไปดูความโมโหของเจ้าห่านตัวนี้

ขนาดเจ้าของมันยังไม่เกรงใจเลยครับ

ย

ประตู อีไม่ไหวนะ

เจ้าของก็บอกหมูหมู

โอ๊ยมุไม่ไว้หน้าเลย
เริ่มมีสรรพนามนำหน้าแล้วเมื่อกี้
ถ้าไม่ไหวผมว่าเขาจะไม่เรียกว่ามุแล้วนะ

ปิดท้ายด้วยภาพน่ารักเขาบอกว่าเป็นเพื่อนรักต่างสายพันธุ์
หมากับเป็ดเป็นเพื่อนกันได้ยังไงอะ
ติดตามรายการต่อไปได้นะครับเปิดปากกับภาคภูมิ

สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสำรวจ